ข่าวนี้สะเทือนวงการสงฆ์เหลือเกินนะครับทั้งฉันบวบทั้งฉันผัดไทยในห้องน้ำ
ห้องน้ำด้วยกัน เหตุผลที่เกิดภาพนี้เพราะอะไร ว้าย
ต้นเหตุคือผู้ชายคนนึงเขาอยู่ในห้องน้ำห้องนี้
แล้วเขาเห็นว่ามีผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้าไปในห้องน้ำ
แล้วเห็นแว๊บว่ามีพระสงฆ์เดินตามเข้าไป
หลังจากนั้นมีเสียงสวบซาบออกมา

แล้วเขาก็เลยก้มลงไปเอามือถือไปถ่ายเห็นภาพนี้
เฮ้ยเป็นจีวรพระสงฆ์

เขาว่ากันว่าเป็นฉันเพลเจริญออก

ขออนุญาตนะเพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าเป็นวลีใหม่ที่ชาวเน็ต
เขาตั้งขึ้นมาให้ผมต้องขออนุญาตพูดแบบนี้
แล้วก็เป็นเรื่องราวที่เห็นว่าพระสงฆ์นั่งคุกข่าว
และมีผู้ชายคนหนึ่งซึ่งใส่รองเท้าหนีบสีเขียวยืนอยู่
มันก็กลายเป็นเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น
ทำไมพระถึงเข้าไปฉันบวบในห้องน้ำแบบนั้นนะครับ

ฉันชอบรับประทานมากผัดบวบเป็นเมนูโปรดฉัน
แต่คำว่าผัดบวบนะตอนนี้ในโลกโซเชียลเนี่ย
กับข่าวเกี่ยวกับวงการสงฆ์เนี่ยมันเป็นอีกแง่หนึ่ง

เพราะว่าไม่อยากจะไปพูดถึงเรื่องของการแบบพูดตรงอะนะ
ก็เลยเอาแบบฉันบวบผัดไทย

คุณผู้ชมก็ลองนึกภาพของบวบเนอะ

ก็เลยเอามาเปรียบเลยกันว่าเป็นฉันบวกกับผัดไทย
ซึ่งในภาพนี้มันเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นขึ้น

แล้วก็ผัดไทยคือผัดกันทำแหละว่าอย่างนั้นเถอะนะฮะ

มันยังไม่ได้ถูกการพิสูจน์ว่าเป็นพระจริงหรือเปล่า

แต่เรื่องนี้พระพยอมกรยาโนนะครับ
ท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดสวนแก้วออกมาแสดงทัศนะแบบนี้
ช่วงนี้วงการสงฆ์เป็นอะไร
เป็นขาลงพร้อมกับตำรวจหรืออย่างไร
แทบจะเรียกกันว่าถึงยุคเสื่อมซามของศิลธรรมสุด
อัตมาเดินบินทบาทก็มีญาติโยมถามว่า
หลวงพ่อทำไมพระยุคนี้เป็นแบบนี้กันหมดเลย

อัตมาอายุเจ็ดสิบกว่าแล้วบวชมาห้าสิบกว่าปีแล้ว

ปีนี้ข่าวเฉาวงการสงฆ์ออกมาติดติดต่อเนื่อง
อยากจะฝากบอกพระรุ่นน้อง
ถ้าทนอยู่ในผ้าเหลืองไม่ได้ อืม
ไฟดีไม่ได้ยังจะไฟต่ำ
อยู่ในห้องน้ำก็ศึกออกมาเถอะ
อันนี้พระท่านฝากแบบนี้นะครับ
ก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะฮะในห้องน้ำ
แต่สะเทือนมาถึงวงการสงฆ์ในภาพรวมนะครับ
เอ้ยเนอะไม่แผ่วจริงนะคะ